ที่จังหวัดนครปฐมก็มีประสบการณ์ดีมาเล่าสู่กันฟัง
มีคนดวงดีค่ะไปกราบไหว้ขอพร
จากหลวงพ่อสมหวังนะคะสุดท้ายได้โชคได้ลาบจริงเลยด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วแล้วใครมาที่นี่นะ
ถ้าได้โชคได้ลาบหรือสมหวังดังปรารถนาคุณจะต้องนำแห้ว
หรือสมหวังนี่แหละมาแก้บนตามชื่อหลวงพ่อเลย
ไปวัดนี้ไม่แห้ว สมหวังถูกต้อง
สมหวัง สมหวังดังใจค่ะ

หลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัย
ความสูงสามสิบเมตรองค์นี้ล่ะค่ะเชื่อกันว่าขอพรเรื่องโชคลาภแล้วประสบประสบความสำเร็จ
ส่วนบางคนนะคะก็จูงลูกหลานมากราบไหว้เพราะว่าเตรียมจะเปิดเทอมแล้ว
ก็จะขอความสิริมงคลให้กับลูกหลานนะคะก่อนที่จะเข้าไปกราบไหว้องค์หลวงพ่อสมหวัง
ส่วนใหญ่ก็จะถือดอกไม้ทูบเทียนกันมาแต่ถ้าใครบอกโอ้โหไม่ได้เตรียมมาทำไงอะ
ทางวัดเขามีไว้ให้ก็ทำบุญตามศรัทธากันไป แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ทุกคนนะคะจะเตรียมมา ครับ
ก็คือแห้วหรือสมหวังนั่นเองจะถือมาถวายองค์สมหวังด้วยนะคะ
จากนั้นทำยังไงต่อ เดินต่อแถวขึ้นบันไดไปกราบไหว้ไปปิดทองที่พระหัตถ์ของหลวงพ่อสมหวัง นี่ต้องขึ้นไปตรงนี้
ว่ากันว่าต้องสัมผัสนะ ต้องสัมผัสนะแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันจะนิ้วไหนอะไรยังไง จริง
แต่สัมผัสตรงนี้ แล้วจะสมหวังก็คือ อธิษฐานตามนั้นเลย ถูกต้อง ถูก อ่ ค่ะ
ก็แปะทองที่นิ้วของพระองค์หรือมหาของพระองค์เนี่ยก็จะได้ถือว่าเราเนี่ยจะได้ทำมาค้าขึ้นทำอะไรหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ
จากนั้นลงมาที่ลานด้านล่างที่เขาเรียกกันว่าหัวใจหลวงพ่อสมหวัง แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเลยค่ะ อืม
คราวนี้ว่ากันว่าจุดนี้นะเป็นเหมือนเคล็ดลับในการบวงสวงเลยก็คือต้องตั้งจิตตั้งใจให้ดีตรงนี้นะคะ
มาพูดคุยกับคนหนึ่งที่มากราบไหว้ขอพรคุณถิตาแก้วศรีน้ำพึ่งเป็นพนักงานโรงแรมเดินทางมาจากเชียงรายเลยนะ

โอ้เธอบอกลาพักร้อนมากรุงเทพแล้วก็มาที่นครปฐมเนี่ย
เพราะได้ยินมาไงว่าถ้าใครมาขอพรจะสำเร็จ
แล้วไม่แค่นั้นแหละค่ะก็ชวนเพื่อนมาด้วย

ได้มีโอกาสมากราบไหว้ขอพรท่าน
บอกถึงแม้จะเดินทางมาไกลแค่ไหนก็ขอให้ได้มา
ไหว้เสร็จปุ๊บเสี่ยงเซียมซีนิดนึง
เอาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน สุดท้ายเขย่าออกมาได้ อะไร มา
ขอลอกกันบ้านหน่อย โอ้โหเซียมซียังลอกเลยอะ ลอกระวังผิดนะคะ
ใครของมันคือจะบอกว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์
ในการไปกราบไหว้ที่นี่ไปขอพรที่นี่แล้วถามว่าสมหวังดังใจไหม
ตรงวันนั้นขอเรื่องโชคลาภเฮ้ย โดนดิ ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้มาบอกว่าให้ลบหลู่หรืออะไรนะ เฮ้ยได้
จะบอกว่ามันแล้วแต่ดวงแล้วแต่คนถ้าเรื่องของโชคลาภนะแต่ถ้าขอให้สำเร็จเรื่องของหน้าที่การงาน
ไปขอแล้วกลับมาตั้งใจทำงานด้วย เออความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะ